ชาวบ้านนะคะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเขาบอกว่าตำรวจที่บุกมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดในชุมชนทำเกินไปหรือเปล่า
ในช่วงที่เข้ามานะคะมีการผลักคนแก่ด้วยและยิงปืนขึ้นฟ้าชาวบ้านบอกไม่พอใจมาก

เอาคลิปนี้ถ่ายโดยชาวบ้านนะคะอยู่ในหมู่บ้านสะพานหินหมู่ที่หนึ่งตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
เขาเอามาโพสต์ไว้และหลังจากนั้นเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชันสอง by เค แอล เอ็ม
เอามาแชร์ต่อแล้วก็ตั้งคำถามไปถึงพฤติกรรมของตำรวจว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ที่ถามว่าถามว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอทำอะไรบ้าง
เขาบอกว่าตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดภูเก็ตเข้าไปจับกลุ่มยาเสพติดในพื้นที่
แต่ช่วงนั้นมีชาวบ้านนั่งจับกลุ่มกันอยู่แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกัน
โดยเฉพาะไปผลักคุณป้าคุณป้าชื่อป้าชม้อยนะคะ
อายุหกสิบสี่ปีแล้วนะคะก็นั่งนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าตอนนั้นเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน
ตำรวจเข้ามาก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปชาวบ้านแล้วก็เดินมาถามป้า
ป้าก็ไม่อยากให้ถ่ายรูปแล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะ
ก็เลยเอาแท็บเล็ตบังหน้าตำรวจเดินเข้ามาแย่งแท็บเล็ต
ก็แย่งกันไปแย่งกันมาคุณป้าบอกตำรวจผลักป้าเลย
เซไปชนรถจักรยานยนต์ตำรวจทำแบบนี้ไม่ถูกฟังเสียงป้าค่ะ
ทำไมวะไม่ได้ทำอะไรก็นึกในใจก็ดูเล่นไปก็ยกงี้ บังหน้าตัวเองไม่อยากให้ติดกล้องตำรวจเพราะเราไม่ทำผิด เออตำรวจก็ถ่ายอยู่แต่เราก็ไม่รู้เรื่องบังเอาถ่ายอีกแล้ว จ้องอยู่อย่างเงี้ยมาถึงคว้าเดินมาคว้าเลยอะ ตำรวจก็ถ่ายอยู่
ส่วนลุงเวียนนะคะชาวบ้านอีกหนึ่งคนค่ะตั้งคำถามเกี่ยวกับรถที่เอามาปฏิบัติการครั้งนี้

แล้วก็อีกหนึ่งคำถามบอกแล้วทำไมช่วงที่เข้ามาจะต้องยิงปืนขึ้นฟ้าด้วย
แล้วถ้าปืนตกลงมาใส่หัวใคร คนตายจะว่ายังไงตำรวจจะทำยังไง
ชาวบ้านก็เลยฝากไปถึงผู้บังคับบัญชานะคะว่าให้จัดการที
รวมถึงไปปรับปรุงยุทธวิธีในการเข้ามาปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยค่ะ